การละเล่นแอวสาวเดือนห้าเป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงของคนในพื้นที่ในช่วงเวลาที่ว่างจากการทำงานและเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ดังนั้นรูปแบบการแต่งกายจึงไม่ได้แตกต่างจากวิถีชีวิตทั่วไปที่มีความเรียบง่ายสบายสบาย
โดยผู้ชายสวมเสื้อผ้าฝ้าย มักนุ่งกางเกงขาก๊วยและคาดเอวด้วยผ้าขาวม้า
ส่วนผู้หญิงมักสวมเสื้อพื้นถิ่นนุ่งผ้าสิ้นหรือผ้าถุง และคาดสบายปิดหน้าอก
ส่วนทรงผมของผู้หญิงก็มักรวบมวยและเพิ่มความสวยงามด้วยการติดดอกไม้ที่มวยผม